คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจสะเทือนสังคม

ตามมากระโดดเตะเข้าไปที่บริเวณหน้าท้อง

ต้องย้อนให้ชมแบบนี้ภาพที่มันเกิดเหตุ

ก็เป็นเรื่องราวของคุณตาซาเล้งอายุแปดสิบสองปี
ถูกนายจอร์ดหรือว่านายนาราธรโสติยัง
ที่เขาขับจักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปเกี่ยวรถของคุณตาล้ม
แล้วเขาก็หาว่าคุณตาชนแล้วหนี
ก็เลยไปเตะต่อยคุณตาจนลงล้มจากซาเล้งไป
แล้วไม่พอใจนะแล้วก็ตามไปทำร้ายคุณตาอีกไปต่อยเขาอีก
หลังจากเกิดเหตุคุณตาชื่อว่าคุณตาจรูน
ต้องกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้
นอนอยู่สักประมาณสองสัปดาห์สภาพนี้ฮะหลายวันทีเดียว
แล้วบ่ายของเมื่อวานครับนางสาววานิดามณีพันธ์ลูกสาวของคุณตาจรูนเนี่ย
พาคุณตาส่งโรงพยาบาลราชวิถีอีกรอบหนึ่งหลังจากที่คุณตาเริ่มมีไข้สูงขึ้นมา
มีการอักเสบจากแผลกดทับขึ้นมาก็เหมือนอาการจะซุดลงไปนะฮะ
หลังจากนั้นสักประมาณสี่ทุ่มเริ่มได้ข่าวมาบอกว่า
โรงพยาบาลบอกว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตแล้วสิ้นใจอย่างสงบไปแล้วนะครับ
ทีมข่าวเราก็เลยพอรู้ข่าวตามไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
หลังทราบข่าวของคุณตาว่าอาการสุดหนักลงไป
พอไปถึงเนี่ยเพราะว่าคุณตาอยู่ที่ห้องฉุกเฉินอยู่นะครับ
ติดเตียงแบบนี้พูดเบาบอกว่าหนาวพูดแบบนี้ตลอดเวลา
หลังจากหมอตรวจอาการก็ให้ยาปฏิชีวนะลดไข้ไป
แล้วก็นอนดูอาการที่โรงพยาบาลสักพักหนึ่ง
กระทั่งช่วงหัวค่ำครับอาการของคุณตาสุดหนักลงไปอีก

ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการปั๊มหัวใจช่วยชีวิต

คุณตาก็จากไปอย่างสงบในเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าสิบนาที
เมืองต้นแพทย์คาดว่าเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด

ญาติก็จะมีการเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล
เพื่อนำไปประกอบพิธีที่วัดห่อหมก
ในตำบลห่อหมกอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
แล้วก็จะมีพิธีรดน้ำศพในช่วงเย็นเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ
ซึ่งโดยหลังจากที่คุณตาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ลูกสาวคุณตาก็โทรศัพท์ตามคนต้นเรื่องอะค่ะนายจอร์จ
บอกให้ไปกราบขอขมาคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อจะได้อโหสิกรรมต่อกันนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีผู้กำกับการโรงพักห้วยขวาง
ที่ได้ไปติดตามอาการของคุณตาเช่นกันก็บอกนะคะว่า

ก็จะต้องเพิ่มข้อหาในจอร์ดอีกหนึ่งข้อหา
จากเดิมที่โดนข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสใช่ไหมคะ
ก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาเป็นทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีการนำตัวในจอร์ดไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาใหม่
แต่นายจอร์ดยังคงให้การปฏิเสธค่ะ ให้การรับสารภาพ
ความต่อเนื่องนะครับจากการที่คุณลุงเข้าโรงพยาบาล
ขอดูผลแพทย์ให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับ
โดยวันนี้ค่ะตำรวจจะนำตัวนายจอร์จไปทำเรื่องขอถอนประกันตัวที่ศาลแขวงพระนครเหนือ
แล้วก็ขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญาต่อ
เพราะว่ามีข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเนี่ย
อัตราโทษมันหนักแล้วก็ถือเป็นคดีทางอาญาด้วย
ใช่ซึ่งทีมข่าวเราได้ไปเจอทางด้านของแฟนของจอร์ดด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าจอร์ดเองก็ได้ไปเฝ้าไปเยี่ยมไปดูอาการ

กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็คุณตาก็เสียชีวิตเลยนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะ
บรรดายญาติพี่น้องของคุณตาซาเล้งรวมไปถึงชาวบ้านที่รู้ข่าวเองก็
เดินทางไปรอรับศพที่วัดหอบหมกที่อำเภอบางไซครับ
ทุกคนก็อยู่ในอาการที่โศกเศร้าเสียใจ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการเตรียมรอรับศพที่วัดนั่นเองนะครับ
โดยหลังจากที่เมื่อค่ำวันนี้นะคะที่คุณตาเสียชีวิตไปเนี่ย
ภรรยาของคุณตาก็เดินทางมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะโดยภรรยาก็บอกว่าเหนื่อย
เหนื่อยกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกเรื่องเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของศาลก็แล้วกันนะคะ
รายงานมาจากที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ลูกสาวและภรรยาคู่ชีวิตของคุณตาซาเล้งเดินทางมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณตามีอาการสุดลงอย่างหนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่ทีมแพทย์ได้สรุปสาเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้ครับว่า
เป็นการเสียชีวิตมาจากการติดเชื้อในกระแสโลหิตอย่างรุนแรงครับ
ลูกสาวและภรรยาของนายจรูนมีพันธ์หรือคุณตาซาเล้ง
ที่ถูกนายนาราธรโสเตียงหรือนายจอร์ดทำร้ายร่างกายบริเวณย่านห้วยขวางจนได้รับบาดเจ็บ
เดินทางมาที่โรงพยาบาลราชวิถีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

คุณตาซาเล้งเสียชีวิตระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถี
เมื่อเวลาประมาณ๒๒นาฬิกาห้าสิบหกนาที
โดยทีมแพทย์ร่วมกันสรุปสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้
มาจากการติดเชื้อในกระแสโลหิตอย่างรุนแรงครับ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับนางฉรวยจริตเอก
ภรรยาคู่ชีวิตของคุณตาซาเล้งก็บอกกับผมนะครับว่า
เมื่อวานก่อนที่จะพาคุณตามาโรงพยาบาลนั้น
คุณตามีอาการไข้สูงและบ่นว่ามีอาการเจ็บปวดตามร่างกาย
ตัวเองได้ป้อนข้าวให้กินพร้อมกับหลับไป
โดยคุณยายนั้นยังแซวเล่นกับคุณตานะครับว่า
นอนสบายเลยนะมีคนป้อนข้าวให้กินแล้วก็หลับไป
หลังจากนั้นลูกจึงพาคุณตามาที่โรงพยาบาล
หลังจากที่โดยกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ได้เข้ามาดูอาการของคุณตา
และมีอาการซุดตัวลงอย่างหนักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โดยส่วนตัวของคุณยายนั้นบอกกับผมนะคะว่า
ไม่เคยคาดคิดว่าคุณตาจะมาด่วนจากไป
เพราะในใจนั้นก็คาดหวังว่าจะให้คุณตานั้นหายกลับมามีอาการปกติ
แต่กลับต้องมาจบชีวิตลงในที่สุดครับ

หากไม่มีอาการหากไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คุณตาก็ไม่ต้องด่วนจากไปเช่นนี้
สำหรับตัวของนายจอร์ดที่ก่อเหตุนั้น

เพราะส่วนตัวแล้วรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องที่ผ่านมา

ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เราไปฟังเสียงของภรรยาคู่ชีวิตของคุณตากันครับ
ตอนเช้าก็ให้กินข้าว ลูกสาวให้กินข้าวกินยากินอะไรก็ให้พิงอย่างเงี้ยแกก็หลับอย่างเงี้ย
ลูกสาวก็ให้นอนไงเนี่ย ก็นอนแล้วตอนตอนนั้นก็นอนแล้วล่ะ แล้วก็มีหมอมา มายายก็อยู่ข้างนอกบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็บอกไข้ขึ้นสูงแล้ว คือไข้ขึ้นสูงไหมเดี๋ยวก็ได้รถมาแหละรถโรงพยาบาลเมื่อวาน
นั่นแหละแล้วก็มาโรงพยาบาล สุดท้ายที่คุณยายได้คุยกับคุณตานี่คุยกันเรื่องอะไรไหม ยายป้อนข้าว
ยายบอกว่าแหมนอนสบายนะมีคนป้อน
แค่นั้นแล้วยายก็ป้อนป้อนไปเรื่อย

ยายคิดไหมว่าการป้อนข้าวครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ป้อนข้าว

แกก็มาโรงพยาบาลแล้วแกก็จากไป
หากไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตาเนี่ย

แกไม่ได้เจ็บไข้อะไรเลย
จนมาเจอกับจอร์จเนี่ย อืม
ถ้าหากยายได้คุยกับจอร์ดได้มีโอกาสพูดกับจอร์ดอีกครั้ง
ใจอยากจะบอกเขาว่ายังไง
ไม่รู้เราไม่ต้องพูดแล้วล่ะลูกยาย

เหนื่อยกับตัวจอร์จเนี่ยนะ
ยายเหนื่อยแล้ว
คุณผู้ชมครับสำหรับตัวของนายจอที่ก่อเหตุนั้น
ตำรวจนครบานห้วยขวางเรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุถึงแก่ความตาย

ต้องมีการฝากขังใหม่อีกครั้ง
จากแพทย์โดยละเอียดถึงสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับศพของคุณตาซาเล้งนั้น
ทางญาติจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสุนทารามหรือวัดห่อหมกในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
โดยจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาเป็นเวลาห้าวัน
และมีการพิธีชาปนกิจศพในวันที่สามเมษายนนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลราชวิถีครับ